เพียงกระซิบบอก

กระซิบบอกรับรองคุณจะสมหวัง

ไอ้แดงไอ้ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้คืออะไร
ทำไมผู้คนต่างมาขอพรกันที่นี่
พิกัดเฮงวันนี้มีคำตอบค่ะ

มาที่วัดบางแพรกนะคะ

สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ
ที่วัดนี้ค่ะจะมีวิหารอยู่แห่งหนึ่ง
ที่มีความเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งวิหารนี้นะคะประดิษฐานหลวงพ่อหินค่ะ

มีเสียงล่ำลือจากชาวบ้านนะคะว่า
ถ้าเรามาขอพรด้วยความตั้งใจ
ก็มักจะได้สมใจปรารถนานะคะ
โดยเวลาที่ชาวบ้านนะคะเขาจะเอาของมาถวายค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพวกไข่ต้มนะคะ
ขนมตะไลขนมเสน่ห์จันทร์
ขนมไข่เมืองนนท์นะคะหรือว่าบางคนค่ะ

และนอกจากนี้นะคะที่กลางวิหารแห่งนี้ค่ะ

ที่ผุดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ

บ่อน้ำนี้นะคะมีความเข้มขลังค่ะโดยทางวัดนะคะเคยนำน้ำนะคะในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ค่ะ
ไปปลุกเสกเป็นวัตถุมงคลประจำวัดนะคะนั่นก็คือไอ้ไข่นั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือไฮไลท์เด็ดของวัดนี้ค่ะ นี่ก็คือไอ้ไข่วัดบางแพรกนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาล่ำลือกันมากเลยค่ะว่าไอ้ไข่นี้นะคะ
มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมากเลยค่ะแต่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อาจจะงงค่ะว่าเอ๊ะทำไมมีไอ้ไข่ต้องสามองค์นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วนะคะองค์ที่เป็นไฮไลท์เด็ดเนี่ย
ก็คือองค์กลางนะคะส่วนสององค์ด้านหน้านี้นะคะ
ก็คือไอ้แดงกับไอ้ดำนะคะเรียกว่าเป็นกุมารพรายกระซิบค่ะ
ถ้าจะขอพรให้ได้ผลนะคะต้องเข้าไปกระซิบใกล้ๆค่ะ
ไอ้แดงนะคะจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภเงินทองความร่ำรวยนะคะ
แต่ถ้าใครนะคะที่ต้องการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของคดีความค่ะ
ต้องมาขอพรที่ไอ้ดำเลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของของที่จะนำมาถวายที่นี่นะคะ
ก็จะเป็นของทั่วไปค่ะที่เรานำมาถวายไอ้ไข่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นขนมน้ำแดงนะคะ
หรือว่าเป็นพวกรูปปั้นไก่หรือว่าบางคนอาจจะเป็นการจุดประทัดถวายก็ได้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะที่วัดนี้เขาจะดีอย่างหนึ่งค่ะ
ก็คือถ้าใครที่เอาของเล่นมาถวายนะคะ
ทางวัดเขาจะมีการรวบรวมของเล่นค่ะ
แล้วก็เอาไปบริจาคนะคะให้กับเด็กกำพายากไร้ได้เล่นกันค่ะ

ซึ่งองค์พระราหูที่นี่ค่ะจะแปลกกว่าที่อื่นนะคะ
เพราะว่าเป็นองค์พระราหูแบบเต็มตัวเต็มองค์นั่นเองค่ะ
และถ้าใครที่อยากจะขอพรในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเสี่ยงดวงนะคะ

เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะให้เราเนี่ยสามารถขอพรในเรื่องของพวกเงินทองแล้วก็โชคลาภได้ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาทำบุญที่วัดบางแพรกแห่งนี้ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีตุลนะคะ
เพราะว่าทั้งสองราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
หลังจากที่พระราหูมีการโยกย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสองมือของเรานะคะการไหว้พระการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเพียงการสร้างกำลังใจ
กับตัวเราเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดบางแพรกได้เพิ่มเติมนะคะ
ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ วัดบางแพรกมีโอกาสก็แวะ